แต่ว่าที่จะต้องฝึกฝนอย่างดีก็คือฝึกกิน
เพราะว่าถ้าคุณกระเพาะไม่ใหญ่จริง
ถ้าคุณกินไม่เก่งจริงกินไม่จุจริง

คุณจะไปแข่งกินขนมจีนที่นี่ไม่ได้แน่นอน
คุณดูคุณดูเห็นไหมต้องเก่งจริงฝึกมาเป็นอย่างดีสูตรขนมจีนกันซะโอ้โห
หน้าดำหน้าแดงสองมือสาวโอ้โหสวบสาบสวบสาบเอาเละเทะไม่เป็นไรเส้นขนมจีน
อย่าไหลออกจมูกก็พอกินเข้าไปทางปากนะลูกค่อยเคี้ยวค่อยกลืนกันไปนะคะ
มันเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นศึกของเหล่านักกินรุ่นเยาค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศของการแข่งขันกินขนมจีนภายในงานเปิดตลาดน้ำเกาะแพะเกาะแกะ
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
การแข่งขันเนี่ยนะเป็นไฮไลท์ของงานเปิดตลาดเลย
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงแกะตะบนท่าพุษา
พร้อมกับชาวบ้านในชุมชนเขารวมตัวกันจัดขึ้น
เขาจับเวลาแบบนี้เลยเพราะว่ากติกาการแข่งขันการกินขนมจีน
ครั้งนี้มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันจะต้องกินขนมจีนทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ให้หมดภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น
ตอง กิโลครึ่งนะ ห้านาทีนะ ค่ะ กิโลครึ่งห้านาที ห้านาทีเท่านั้นถ้าทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้รับเงินรางวัลไปเลย
การแข่งขันก็เลยออกมาดุเดือดแบบนี้ไม่มีใครเขายอมกันเลยนี่
คุณดูตักจ้วงตักจ้วงน้ำยาไม่ต้องขอเส้นเพียว

บางคนก็ใช้สักพักนึงช้อนเป็นภาระทิ้งดีกว่ามือสองข้างนี่แหละรวดเร็วทันใจ
คุณค่ะบางคนเขาตั้งหน้าตั้งกินไม่ลืมหูลืมตาเลยลูกเออ

เพื่อนถึงไหนแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาของเราไปใส่ของเพื่อนด้วย
ไม่ได้ เออ ไม่ได้

ใช่คือทานทางปากคุณเคยไหมอะ
หลายคนเคยเป็นเอาดิฉัน

รีบรีบ ต้องระวังด้วยนะคะ ออกมาเป็นลอดช่อง
แต่นี่เป็นการแข่งขันของรุ่นเยานะ
แต่ผู้ที่ยืนหนึ่งในเรื่องของความแข็งแกร่งของการแข่งขันครั้งนี้

น้อยเสื้อแดงผมสั้นคนนี้
หญิงหนึ่งเดียวในหมู่ชายล้วน

เออคุณดูสิ
น้องเขาไม่กลัวนะสู้สุดใจ
เห็นแล้วแบบต้องยอมตัวเล็กนิดเดียว
ผมสั้นแค่นี้แล้วคุณดูผู้ชายแต่ละคน

โอ้โหคุณสุดยอดไปเลยน้อง

ยืนกินเพื่อให้เส้นมันไหล

นี่เคี้ยวอยู่ยืน
ยืน โอ้เห็นตัวไซส์

แต่ว่านอกจากความสนุกสนานของการแข่งขันกินขนมจีนแล้ว
ภายในงานเขาก็ยังมีสิ่งอื่นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารที่มีทั้งของขาวของหวาน
มีอาหารพื้นถิ่นมีขนมพื้นบ้านของดีในชุมชน
รวมถึงสินค้าโอท็อปกว่าร้อยร้านค้าเลยทีเดียว
แล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกบนเวทีให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะมางานนี้ได้ดื่มดำไปกับบรรยากาศ
ความสวยงามของแสงไฟ
สนุกสนานมากคือคุณจะได้สัมผัสยามค่ำคืนแบบนี้
ก็จะมีแสงไฟที่ตลาดยามค่ำคืน
แล้วก็สัมผัสลมเย็นริมแม่น้ำ
บอกเลยว่ามันฟินแน่นอนนะคะ

เกาะแพะเกาะแกะเขาจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเปิดจนถึงสามทุ่มเลย
จัดบริเวณริมแม่น้ำปิงหลังเทศบาลตำบลท่าพุทธาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
นี่คุณดูสิเขามีการแข่งขันอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกการแข่งขันนี้ว่าอะไร
แต่มันคล้ายพารามอเตอร์อะเออมันจะเป็นเหมือนเหมือน
เหมือนร่มอะโดดร่มคล้ายใช่เป็นโชว์
ริมแม่น้ำปิงมันจะมีพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำ
สามารถมีกิจกรรมทางน้ำได้แต่อันนี้ดิฉันคิดว่ามีกิจกรรมโชว์นี่แหละ
เยอะแยะแล้วก็มีของกินเด็ดของโอท็อปของดีของชุมชนเขา
มาขายเพียบเลยยังไงก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ